ตลอดทั้งวันนี้ประชาชนยังคงหลั่งไหลเข้าชมนิทรรศการ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ติดตามบรรยากาศจากคุณนันทพรธาวระ

รายงานมาจากอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ตลอดทั้งวันภายในอุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ
ยังคงมีประชาชนที่พาครอบครัวเข้ามาชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ

โดยวันนี้นะคะประชาชนตั้งใจที่จะปักหลักอยู่ที่นี่
เพื่อรอร่วมพิธีน้อมลำลึกและถวายความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมกันค่ะ
พระราชประวัติพระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ยังคงถูกถ่ายทอดผ่านเทคโนโลยีฉายภาพสี่มิติ
ผสมผสานการจำลองโลกเสมือนจริง
คือนิทัศกาลห้องสถิตในใจราช
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามห้องของนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่สมาคมศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิสมาคมศิษย์เก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ยังมีห้องบรมราชปรีชายาน
ที่นำเสนอพระราชอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจในโครงการ
และที่ห้องที่สามค่ะได้สืบสารพระราชกรณียกิจ
ห้องเรียนรู้ดิจิทัลนะคะสามารถสืบค้นผ่านเครือข่ายข้อมูล
นางสาวศิวรักษ์เพตารักษ์เดินทางโดยรถไฟนะคะมาจากจังหวัดลพบุรี
เพื่อมาชมนิทัศกาลที่ระลึกถึงในหลวงราชการที่เก้า
โดยบอกว่าตัวเองนั้นได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในชีวิตประจำวันไปฟังเสียงค่ะ
ประทับใจมากค่ะเพราะ พระกรณียกิจของพระองค์ท่าน
สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติของเรา แล้วก็ จากภาพยนตร์ทั้งหมดนี้ การบรรเลงเพลงนี้มีความซาบซึ้งประทับใจมากค่ะ
ทั้งนี้นะคะนิทรรศการถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมร้อยรักภักดี
พระองค์ภูบดีภูมิพลที่จะจัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสองปี
นับจากวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดให้ทุกคนได้เข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
สำหรับช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่จะถึงนี้นะคะ
ก็จะเริ่มการแสดงดนตรีขับร้องและบันเลงเพลงพระราชนิพล
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นิสิตวงซียูแบรนด์ค่ะก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมร้อยดวงใจไทยประชา
ในแสงเทียน ค่ะและสำหรับประชาชนที่สนใจนะคะก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรม
เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ

สวัสดีค่ะ